ชีวิตคู่เนี่ยเรื่องทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดา
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่

อันนี้จะเล่าเรื่องส่วนตัวชีวิตตัวเองหรือว่ายังไง

เขาก็มีแบบว่างอนกันเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องบ้านที่เพิ่งลงเสาเอกไป
นี่ไงลงเสาไปปุ๊บอ้าว
เรื่องเกิดแล้วก็มีเถียงกันนิดหน่อยนะคะ
แต่แต่แต่เขาเคลียร์กันยังไงมาดูค่ะ
วันก่อนคุณปาวลีเนี่ยเข้ามาฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุด
พ่อเนื้อทองเพราะมาก
เจอทั้งทีนอกจากจะอัปเดตเรื่องผลงานเพลงนะ
ก็ขออัปเดตเรื่องบ้านนิดนึงนะคะ

วันที่ สิบสอง เดือนหนึ่งปี หกหก เนี่ย

ลงเสาเอกปั๊บอะตีกับสามีปุ๊บเลยจ้ะคุณ

อันนี้มันเป็นปัญหาคลาสสิก

คุณผู้ชมเลยอยากจะให้เปาเนี่ยมีส่วนร่วมอะก็ให้เปาเลือกกระเบื้องให้หน่อยละกัน แต่เปาเนี่ยเขาจำไม่ได้ว่ากระเบื้องแบบนี้มันมีรายละเอียดแบบไหน ก็เลยมีทะเลาะกันนิดหน่อย ไปฟังเสียงสาวเปากันนิดนึงค่ะ หนูก็ตามใจเอิร์ธค่ะเพราะเอิร์ธแบบเขาเขาก็จะดูเรื่องรายละเอียด
ก็จะแบบปล่อยปล่อยให้เขาเลือกไป แต่เขาก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ช่วยกันเลือกอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราเลือกไม่ชอบอีกเขากลายเป็นตีกันเรื่องลายกระเบื้อง ใช่บางครั้งเราไม่ได้จำไงว่ากระเบื้องกระเบื้องมันเหมือนกันหมดเลยอะ
บางครั้งมันแตกต่างกันที่จุดเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แบบเราไม่ได้จำเราก็เลยแบบอ้าว
โดนโดนว่านิดหน่อยอะไรอย่างนี้
มันเป็นปัญหาเรื่องคลาสสิกเรื่องกระเบื้องค่ะ
นี่ยังไม่เป็นไอ้นี่นะฝักบัว
โต๊ะเตียงเก้าอี้คุณอีกหลายเรื่อง

คุณผู้ชมตีกันนิดหน่อยพอเป็นสีสันนะคะ

พากันเนี่ยดาย่าตอนเที่ยงวันจ้ะ
เปรี้ยงเธอจ๋าไปดาย่ากันดีกว่า
มาเชื่อมหัวใจกันด้วยกันดายาตอนกลางวัน

เป็นแบบกิจกรรมกลุ่มกันไป
เหรอลูกไปฟังเสียงกันจ้า

ช่วงนี้ก็คือได้ไปทำลุย
ในเรื่องสวนเรื่องไร่ของเราค่ะ

คือเอิร์ธกับเปล่าโชคดีที่ว่าชอบเหมือนกัน
ลุยเนอะกระเบื้องอาจจะชอบเหมือนกันไม่เป็นไร